อย่างที่บอกไปค่ะว่าคดีนี้เนี่ยมีการออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
แล้วก็นำตัวทั้งสามคนมากรุงเทพแล้วก็นำตัวไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ติดตามจากคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะจากการสอบสวนที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ดาบตำรวจยุทธิชัยค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
ก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะพร้อมระบุว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เนื่องจากเพิ่งมารู้จักกับฟ้าและเมย์ซึ่งเป็นสองผู้ต้องหาได้ไม่นานนักค่ะ
ขณะที่ทางตำรวจเองนะคะก็มั่นใจนะคะว่าจะมีพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหาทั้งหมดได้อย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะดาบตำรวจยุทธชัยทองชาติ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรน้ำเพียงดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน
พร้อมด้วยนางสาวปิยวันหรือเมสุขมา นางสาวปิยทัศน์หรือฟ้าภาพเทียนสุวรรณ
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาร่วมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปค้ามนุษย์
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณี
โดยได้กระทำกับบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ไม่ถึง สิบแปด ปี
และข้อหาอื่นๆนะคะได้ถูกตำรวจป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ
นำตัวขึ้นเครื่องบินนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่มาสอบสวนโดยด่วนค่ะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะโดยมีพลตำรวจเอกศีวรารังสีพามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สอบสวนด้วยตัวเองซึ่งจากการสอบสวนนะคะ
ดาบยุทธชัยค่ะก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
พร้อมระบุว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตัวเองนั้นเพิ่งรู้จักกับฟ้าและเม
ผู้ต้องหาอีกสองคนได้ไม่นานโดยรู้จักกันเมื่อครั้งไปจับกลุ่มคดีธุรจัดหานะคะ
ที่มีฟ้าเป็นผู้ต้องหาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งขณะนั้นนะคะตนได้ถูกเรียกเข้าไปช่วยงานเท่านั้น
และอ้างว่าในคดีนี้นะคะเป็นผู้ถูกกล่าวหา
โดยเชื่อว่าเป็นการกลั่นแกล้งของคนบางคนแต่ว่าไม่สามารถบอกได้นะคะ
ส่วนเรื่องของทรัพย์สินค่ะก็พร้อมที่จะให้ตำรวจนั้นตรวจสอบ
และก็ไม่เคยลงขันกับใครเพื่อให้ล้มคดีนี้ค่ะ ขณะที่ฟ้าหรือนางสาวปิยทัศน์นะคะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็น แม่เล้านะคะก็ได้มีการระบุค่ะว่า
เคยถูกจับในคดีข้อหาเป็นธุระจัดหาในคดีค้ามนุษย์นี้นะคะ
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งคดีนั้นอยู่ระหว่างรอลงอาญาสองปีนะคะ
แล้วก็ได้มีการปฏิเสธค่ะไม่รู้จักกับแม่เด็กผู้เสียหาย
แต่ว่ารู้จักกับเด็กนะคะในฐานะที่เป็นรุ่นน้อง
แล้วก็ไม่เคยชวนไปค้าประเวณีแต่อย่างใดค่ะ
พร้อมกับยอมรับนะคะเมื่อปีห้าเก้านั้น

แต่ว่าไปค้าให้กับบุคคลธรรมดานะคะ
แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นข้าราชการหรือไม่ค่ะ
ส่วนเรื่องรอยสักรูปนกฮูกนะคะ
ที่เป็นสัญลักษณ์แสดงว่าเป็นเด็กในสังกัดนั้น
ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตามที่เป็นข่าวค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสีพามนกุล

ก็ได้ยืนยันนะคะว่าตำรวจค่ะมีหลักฐานนะคะ

ได้ชี้ตัวแล้วว่าเป็นผู้กระทำความผิดจริงค่ะ

ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ
ก็จะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมพร้อมกับเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ที่คาดว่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องอีกประมาณสามคน
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดค่ะ
พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพลอยสจีค่ะ